ในหลายมุมหลายด้านนะคะจากกลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
คือวันนี้นะคะช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองบริเวณด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรคลองห้าจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ได้แสดงหมายจับศาลธนบุรี จังหวัดปทุมธานี และนำสารหมายสารนี้ไปควบคุมตัวนายณัชนนท์ไพโรจน์
นำแนวร่วมกลุ่มราษฎรระหว่างที่เดินทางมาแสดงเจตจำนงความบริสุทธิ์ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรณีถูกออกหมายจับร่วมกับนายพระฤทธิวารักษ์หรือเพนกวิน
เป็นคดีที่นำมวลชนทำกิจกรรมสาดสีค่ะ
ที่หน้ากองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่หนึ่งปฐุมธานี
ครั้งนั้นเป็นการเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มมวลชนหมู่บ้านทะลุฟ้า
ขณะเดียวกันนายพริษฐ์หรือว่าเพนกวินเดินทางมาที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ทนายความค่ะก็มาพูดคุยกับมวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจ
ยืนยันในความบริสุทธิ์ไม่คิดจะหลบหนีคดีด้วย
หากวันนี้ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ขอให้มวลชนต่อสู้ตามกระบวนการและเรียกร้องต่อไป
นัดล่าสุดวันอังคารนี้ค่ะสิบสิงหาคม
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
จะมีการจัดกิจกรรมที่แยกราชประสงค์นะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่แสดงหมายจับควบคุมตัวเพนกวิน

เพื่อสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมาย
จากนั้นคาดว่าค่ะจะควบคุมตัวนายพระฤทธิหรือนายเพนกวิน

ขณะเดียวกันที่ด้านนอกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ก็คือเป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากข่าวที่เล่าเมื่อกี้ไปนั่นนะคะ
ไฮโซลูกนัดหรือนายธนัดธนากิจอำนวย

มวลชนบางส่วนมาให้กำลังใจเพนกวิน
บริเวณด้านนอกท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัย
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลด้วยค่ะ